เราจะเริ่มกันที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติกันก่อนนี่ครับคนนี้ครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับสวมเสื้อลายมัดย้อมสีน้ำเงินขาวนะครับ
เข้ากับเทศกาลสงกรานต์เลย พาผู้สมัครสสนะครับลงพื้นที่ตระเวน
ไหว้พระที่วัดพิชยยาติการามนะครับแล้วก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด
โดยมีชาวบ้านมาขอถ่ายรูปนะมาขอรดน้ำขอพร
แล้วระหว่างที่พลเอกประยุทธ์กำลังขึ้นรถกลับออกมานะครับ
จำได้ไหมครับว่าวันรับสมัครสอสอท่านก็ทำท่านี้
นั่นคือนะครับแทนหมายเลขยี่สิบสอง ของพรรคที่ใช้หาเสียง โอ้โหแล้วนี่ค่ะ
ครับผมนี่แหละที่เขาฮือฮากันครับค่ะ
เขาบอกว่านายกควงปืนไปยิงคนในถนนข้าวสาร

ยิงน้ำฉีดน้ำ
เพราะว่าท่านไปลงพื้นที่ถนนเข้าสาร

เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินิยมมาเล่นน้ำสงกรานต์
แล้วก่อนหน้านี้มีโพลไงโพลระบุว่า

อยากจะชวนไปเล่นน้ำสงกรานมากที่สุดร้อยละ สิบเอ็ด
ก็คือพลเอกประยุทธ์นะครับนี่ฮะ นี่ครับ
เอาไปดูกันหน่อยละกันบรรยากาศเต็มๆตอนท่านไปฉีดน้ำกับประชาชนครับค่ะ
พี่น้องประชาชนถอยหลังไปก่อนครับ ถอยหลังออกไปก่อนครับ

เมื่อกี้มีคนนักข่าวถาม
สนุกไหมคะสนุกไหมคะท่านตอบไหมไม่ได้ยิน
ครับเอาไปดูแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยกันบ้าง
นายเศรษฐาทวีสินนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ
ไปกับคุณเศรษฐานะครับเป็นผู้สมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
แล้วก็มีผู้สมัครสอสอประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ลงพื้นที่ตลาดเช้าที่หัวหินครับคุณผู้ชม
ไปขอคะแนนเสียงจากพ่อค้าแม่ค้า
จากนั้นช่วงบ่ายนะครับนายเศรษฐาและผู้สมัคร
ขึ้นรถแห่ไปพบกับชาวบ้านในตลาดปรานบุรีครับ
แล้วก็ย้ำว่าการผลักดันนโยบายของพรรคเพื่อไทยนั้น

ลงใต้ไปที่นครศรีธรรมราชครับ
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย

นั่งรถสามล้อแห่ไปสิครับหาเสียงกับชาวบ้าน
ย้ำนโยบายพรรค สิบสี่ ข้อ
ท่านมั่นใจโอ้โหท่านมาแล้วท่านบอกโอ้โห
เสียงตอบรับกระแสมันดีเหลือเกิน

แล้วก็ยังสนับสนุนให้ตัวท่านเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีด้วย
ปิดท้ายกันที่กรกตนะครับเปิดให้ประชาชน
สามารถดาวน์โหลดโลโก้พักการเมืองต่างๆได้แล้วนะครับ
แล้วก็ยังเปิดช่องทางให้ช่วยเป็นหูเป็นตา
ถ้าสามารถแจ้งเบาะแสการซื้อสิทธิขายเสียงมาที่กกตได้
โดยมีช่องทางรับแจ้งเบาะแสทุจริตในหลายช่องทาง
แอปพลิเคชันตาสับปะรด
หรือว่าแจ้งเบาะแสผ่านศูนย์รับแจ้งเบาะแสทุจริตการเลือกตั้ง
หรือสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทั่วประเทศ
โดยผู้ที่แจ้งเบาะแสการทุจริตในการเลือกตั้งสสนะครับ

กตเขามีรางวัลสนับสนุนแก่ผู้แจ้งข้อมูลเบาะแส
ที่เป็นประโยชน์ต่อการสืบสวนนะแล้วการไต่สวนนะ
โดยมีเงินรางวัลครับโอ้โหเริ่มต้นที่หนึ่งแสนบาทนะ
ระหว่างหนึ่งแสนบาทถึงหนึ่งล้านบาทเลยนะครับคุณผู้ชม
ขึ้นอยู่กับความสำคัญของข้อมูลครับ
กับคุณจอมขวัญเหลาเพชรนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่า ฮะ
จะมาเปิดเวทีเข้มข้น สี่ เวทีดีเบตค่ะ
เวทีเลือกตั้งใหญ่ที่หลายท่านรอคอยนะคะ
เป็นการล้วงลึกนโยบายเปิดวิสัยทัศน์มุมมอง

ติดตามไว้เลยนะคะ จะประเดิมความร้อนแรง
เวทีแรก สิบแปด เมษายนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง และทางไทยรัฐออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ
เวลาเริ่มใหม่ไทยแลนด์คุณคือผู้ตัดสินนะคะ

ตลอดช่วงการเลือกตั้ง หกหก นี้นะคะ
คุณผู้ชมสามารถพิมพ์คำว่าเลือกตั้งเข้ามา
ที่ ไลน์ Official ของไทยรัฐค่ะ
เท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถอัปเดตทุกข่าวสาร
ดูรายการสดหรือรายการย้อนหลัง
เกี่ยวกับเริ่มใหม่ไทยแลนด์กับไทยรัฐ
ได้ตลอดเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมนี้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะครับคุยเรื่องการเมืองแล้ว

โพลครั้งที่สามครับของไทยรัฐครับคุณผู้ชมครับ
คำถามก็จะเน้นสอบถามท่านนะครับ
ว่าจะเลือกใครเป็นนะครับ

และจะเลือกสอสอเขตและสอสอปาร์ตี้ลิสต์
จากพรรคการเมืองใดนะครับ
โดยจะสำรวจความคิดเห็นไปถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายน
ย้ำ ยี่สิบ เมษายน สองพัน
จากนั้นนะครับไทยรัฐจะสรุปผลการสำรวจและเผยแพร่
ผ่านทุกช่องทางของสื่อในเครือไทยรัฐกรุ๊ป
ร่วมตอบนะครับโพลนะครับ